พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนั้นทรงมีพระราชดำริในการพัฒนาการเกษตรในประเทศไทยนะคะ
โดยโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่หนึ่งจังหวัดเชียงใหม่
ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมการเกษตร

โรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่หนึ่งฝาง จังหวัดเชียงใหม่
ตั้งอยู่ในหมู่บ้านยาง ตำบลแม่งอน อำเภอฝาง
โอบล้อมไปด้วยขุนเขาไร่สวนและบ้านเรือนคนไทยเชื้อสายยูนาน
ซึ่งอาศัยอยู่ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
มากว่า หกสิบ ปี สิ่งที่สำคัญที่สุดที่คนไทยยูนานปัจจุบันนี้ก็คือว่าท่านไม่เคยทอดทิ้งเราเลย
พวกเรา มาอยู่ใน ประเทศไทย ท่านดูแล เรามาตลอดนะ ครับเช่นหลังจาก ปลูกผล ไม้ผักผลไม้เสร็จ ขายได้ไม่ราคาท่านก็ มาสร้าง โรงงานต่อ ให้ เอาผล ไม้ ทั้งหมด ที่ขายไม่ ได้ราคา เข้าเป็นผลผลิตเป็น กระป๋องอบแห้ง ต่าง ๆมีโรงงานไฟฟ้าที่ บ้านยางเกิดขึ้น นะครับ มอำเภอฝางหลังจาก ที่ประกอบพิธีในการประเคนพระเพลิงพระศพของพระบาทสมเด็จพระพี่นาง เธอนะครับ พี่สาวของพระ เชษฐาของ พระเจ้าอยู่หัว นะครับเมื่อหลายปีก่อน นะครับนั้น ผมก็ได้เป็น พิธีกรแล้วก็ได้ จัดทุกๆ รุ่นนะครับในการทำ แบบนั้นนะครับวันนี้ ก็ได้รับเกียรติจากพี่ น้อง ชนเี อนามัย มี คนป่วยผ่า ยูนนานนะครับ
ไม่สามารถเดินทางไปรักษาที่ในเมืองได้ท่านก็มาสร้างอนามัยให้นะครับ
ท่ามกลางความทุกข์ยาก คนไทยเชื้อสายยูนนาน
น้อมนำพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าไปใช้ประกอบอาชีพ
จากเคยปลูกไล่ฝิ่นมาตั้งแต่เดิม พัฒนาไปสู่การทำไร่สตรอเบอรี่
ถ้าไม่มีพระองค์ท่าน พวกพี่เขาพี่คิดว่าทุกวันนี้ไม่ ไม่ได้ยืนอย่างเงี้ย

เพราะตั้งแต่มีพระองค์ท่านพระองค์ท่านไปเสด็จถึงรู้สึกว่าจะถึงสามครั้งหรือสี่ครั้งนะคะ
แม้แต่โรงเรียนก็เป็นโรงเรียนพระราชทานนะคะ
ไม่รู้ว่าตอนนี้นี่ ที่อื่นอาจจะรู้รู้จักหรือเปล่าโรงเรียนเจ้าแม่นี้นะคะ
เมื่อก่อนจะอยู่ห้วยขานกันดารมาก
พระองค์ท่านเขาไป ไปเปิดให้นะคะ
ทั้ง เรื่องบัตรเรื่องอะไรด้วยอะ
คือเรามีวันนี้คือเราได้รับโอกาสจากพระองค์ท่านจริง

โรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่หนึ่งฝาง จังหวัดเชียงใหม่
เป็นหนึ่งในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ทรงพัฒนาคุณภาพชีวิตของราศดร
จากการทำเกษตรกรรมสู่อุตสาหกรรมการเกษตรที่ยั่งยืน
โรงงานหลวงอาหารสำเร็จจากพระองค์ท่านจริง